ท่านผู้ชมครับมีครอบครัวหนึ่งเขาอยากให้หมอปลาเนี่ยมาช่วยคุณพ่อเขาหน่อย
ค่ะ บอกถูกวิญญาณลิงเข้าสิง ไล่กัดคนในบ้านไปทั่วเลยอะ
ตัวนั้นเหรอคะ โอ้โห อย่างนั้นเลย พาไปหาหมอทำร่างทรงอะไร
หมอดูอะไรที่ไหนแล้วไม่มีใครช่วยได้เลย
นี่พาไปหาหมอแผนปัจจุบันหรือยังก่อน อ๋อโอ เค ยังไม่ได้ไป อ่า
เดี๋ยวลองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ ไม่กลัว เจออาจารย์งั้นน่ะ นี่ไงไม่ออก ไม่ออก ไม่ยอม ไม่ยอมออก ไม่ออก เวสะพุทธะ พุทธะพุทธะเวสะพุทธะ เวสะพุทธะ ผู้ชายดูสิเร็วผู้ชาย เวสะ
พุทธานี่คาถาบูชาของท้าเวสุวรรณนะฮะ ค่ะ
บอกหมอดูร่างทรงพระที่ไหนน้ำมนต์กี่ที่กี่ที่ช่วยไม่ได้

ก่อนหมอปลาจะมาไม่กี่วันเพิ่งพาไปหาหมอโรงพยาบาล
หมอบอกไม่ได้เป็นอะไรนะอาจจะเป็นโรคเครียดหรือเปล่า
ก็เลยให้ยามากิน เออมันเกิดอะไรขึ้นนี่ฮะ
นี่เป็นคลิปที่คนในครอบครัวถ่ายเอาไว้นะครับ
ญาติญาติแล้วก็ลูกเนี่ยช่วยกันจับตัวผู้ชายคนนี้นะฮะ
เขาชื่อหลุนนะอายุห้าสิบปีอ่านี่

พอท่องคาถาไปก็เหมือนกับจะลุกหนีอยู่ตลอดนะครับ
ครอบครัวของในหลุนบอกว่าอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ในหลุนเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดสตูนนะฮะ
แล้วอยู่ก็มีอาการแปลกพูดคนเดียวบางทีก็วิ่งไล่กัดคนอื่น
คล้ายเหมือนกับเป็นลิงอะเหมือนมีวิญญาณลิงเข้าสิงค่ะ
ก็ต้องช่วยกันจับเอาไว้ถามว่าทำไมถึงเชื่อว่าเป็นวิญญาณลิงเข้าสิง นะ
คือเขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณลิงหรือไม่ก็ต้องโดนคุณสัยนะ
เพราะว่าเขาเคยเป็นนายพราน เคยเป็นนายพรานเคยล่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้
เคยไปฆ่าสัตว์ฆ่าลิงฆ่าแพะฆ่างูมาก่อน
ทีนี้พออยู่สตูนแล้วมันเป็นอย่างนี้ก็เลยตัดสินใจเอางี้ดีกว่า
พาย้ายออกจากพื้นที่ดีกว่า ก็พามาอยู่ที่บ้านของลูกที่รัตนาธิเบศนนทบุรี
เพื่อหาทางรักษาไปหาร่างทรงก็แล้วหมอดูก็แล้วหมอธรรมก็แล้ว
เอาน้ำมนต์จากพระที่วัดมาแล้วก็ไม่หาย
ก็เลยอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเข้ามาช่วยหน่อย
วันนี้หมอปลาก็เลยไปที่บ้านนะครับติก็ตามไปด้วยฮะนี่ติของเราเห็นไหมฮะ
ไปถึงก็ไปนั่งคุยกับลุงหลุนก่อนเลยค่ะ อ่านะฮะคือตอนที่หมอปลามาถึง
ไม่ได้มีอาการอะไรนะครับหมอปลาก็ไปนั่งคุยด้วย
แกก็ไม่ยอมตอบนะนี่คือแกไม่มีอาการแต่แกไม่ยอมตอบ
เบือนหน้าหนีเลย จะลุกหนีด้วยติต้องไปจับตัวไว้
ลุงใจเย็น ยังไม่ได้คุยปล่อยหมอปลาคุยอยู่ แล้วพี่ติคุยกับเขาภาษาอะไรคะ
นี่ต้องพยายามแบบทำให้แกใจเย็นอย่าลุกหนี
ลูกสาวของลุงหลุนบอกว่าพ่อเนี่ยเคยเป็นนายพราน
เคยเข้าป่าล่าสัตว์ป่าเคยฆ่าทั้งลิงฆ่าแพ้
ฆ่างู ฆ่าสัตว์ป่าหลายอย่าง แล้วอยู่ๆพ่อก็ป่วยอาการประหลาด นะเหมือนอย่างที่บอกนะครับพาไปหาหมอดูร่างทรงต่างๆเขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่ หลังจากนั้นไม่รู้จะทำยังไงนะเหมือนกับนี่วินจะลุกหนีเห็นไหมลุงหลุนจะหนี เหมือนมีวิญญอืมโอ้นี่นี่าณลิงเข้าสิงจะคอยไล่กัดคน
แต่แค่ลุกหนีมันก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะไปไล่กับใครหรือเปล่าพี่อุ๋ย
อันนี้หมายถึงตอนนี้ที่ลุกหนีแต่ว่าที่ว่าลูกสาวบอกเนี่ยพ่อเนี่ยเหมือนกับมีวิญญาณลิงเข้าสิงไล่กัดคนใน บ้าน เลยไปเช่ากระบองของท้าวเวสสุวรรณมา อ๋ อ
เวลาที่เกิดอาการประหลาดเนี่ยก็จะใช้กดตามฝ่าเท้าพ่อตามศีรษะพ่อแต่มันก็ยังไม่หายไงมันเป็นอยู่เรื่อย
นี่วันนี้หมอปลามานะฮะหมอปลาก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยลองเอากระบองท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมากดที่เท้าของลุงหลุนดู กว่าจะจับแกมาให้ยืดเท้าให้กดได้นะท่านผู้ชมครับ
พอกดเข้าไปเนี่ย แกก็ชักดิ้นชักงอส่งเสียงร้อง หมอปลาเลยบอกเอางั้นเดี๋ยวลองมีดหมอของหมอปลาบ้าง เออเอาสิ
ดูดูฮะดูมีดหมอหมอปลา แต่ความจริงแล้วไม่ใช่มีดหมอนะ แกไปหยิบที่คีบน้ำแข็งมา อ่าพอกดไป แกก็มีอาการเหมือนเดิมนี่สั่นสั่นสั่น ค่ะ เอา
หรือจักรจี นี่เห็นไหม หมอปลาก็เลยเอาลองเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเอาเอาช้อนสั้นบ้าง กดไป แกก็มีอาการเหมือนเดิม สุดท้ายหมอปลาก็เลยบอกเอางี้ดีกว่า ตาเจ็บไหม

เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มารด แกก็เอาน้ำมนต์ใส่แก้วมาเลยนะฮะ พอรดไปเนี่ยลุงหลุนแกมีอาการอย่างนี้เลยฮะทุรนทุรายแบบกรีดร้อง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่น้ำที่ไหนหรอก
น้ำอะไรคะ อ๋อเหรอ น้ำในบ้านแกนั่นแหละ

จีบหลัง

ใช้ได้ นี่หมอ นี่ น้ำมนต์แรงนะ เฮ้ยเฮ้ย เอามาเอามาเอามาจากวัดนะ น้ำมนต์เอามาจากวัด จับจับจับจับจับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ระวังระวัง
แต่ตั้งแต่เข้าบ้านลุงหลุนมาแล้วก็มาอยู่ใกล้ตัวลุงหลุนแกเนี่ย
หมอปลาไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะฮะแบบผอืดผอมน้ำตาไหลหาวจะอาเจียนอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะฮะ
หมอปลาบอกไม่มีหรอกสัมภเวสีได้ที่ไหนเดินสำรวจจนทั่วบ้านแล้ว
สุดท้ายนี่เอามีดหมอปลอมเอาน้ำมนต์ปลอมมารดแกก็มีอาการเหมือนเดิม
หมอปลาเลยนี่เห็นไหมฮะนี่นี่กวักมือเรียกนี่นี่สะกิดเรียกเนี่ย
มามานี่หน่อย มาคุยกันหน่อย ไม่ได้เรียกตินะ ค่ะ
เรียกใครคะ อ๋อ เออเออว่า เรียกลุงสาวลุงหลุน ที่ส่งเรื่องไปอะ อ่าแล้วก็เรียกมานี่
เมื่อกี้เดินสำรวจรอบบ้านแล้วมาดูนี่นี่แหละคือสาเหตุ
ไม่ใช่สัมภเวษีที่ไหนหรอกเห็นไหมหลังบ้านเนี่ย
มีอะไรคะ อ๋อ มีต้นกระท่อมอยู่ ใบกระท่อมนี่แหละลุงหลุน
แกเคี้ยวบ่อยหรือเปล่าอ่าพอแกไปเคี้ยวใบกระท่อมบ่อยเนี่ย
ปลูกเอาไว้หลังบ้านเนี่ยมันเกิดจินตนาการไงคุณรัชพร
แกก็เลยไปเกิดจินตนาการว่าเออแกมีวิญญาณลิงเข้าสิง
มีสัมภเวษีคอยติดตามตัว เพราะเคยเป็นนายพรานล่าสัตว์ป่า ค่ะ
ฆ่าสัตว์ป่า ก็เลยเรียกลูกสาวมาถาม ก็เลยตะเลิศเลยทีนี้
ลูกสาวบอก ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่พ่อ จะมีอาการแล้วก็เนี่ย
ให้หมอปลามาดูเนี่ยพาไปหาทั้งหมอดูทั้งร่างทรงนะ
หมดเงินไปเนี่ยหลายแสนนะสองแสนกว่าบาทนะ
ไปแต่ละที่เขาก็เรียกเงินไง ต้องทำพิธีแบบนั้นแบบนี้ ค่ะ
ไม่หาย พาไปหาหมอโรงพยาบาล หมอบอกพ่อไม่ได้เป็นอะไร
น่าจะเครียดให้ยามากินอาการก็ไม่ดีขึ้นมันเป็นอยู่เรื่อย
หมอปลาบอกก็ไม่เป็นเรื่อยได้ไงอะ ก็แกก็เคี้ยวของแกอยู่เรื่อยอะ
เรื่องใบกระท่อมเนี่ยนะฮะลูกสาวบอกว่าพ่อเคยต้มน้ำใบกระท่อมดื่ม
ต้มดื่มนานด้วย นะ คือแบบดื่มติดต่อเป็นเวลานาน ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อสองปีก่อนอะพ่อเลิกดื่มน้ำต้มใบกระท่อมแล้ว อืม
แต่เลิกดื่มมาเคี้ยวแทน คือนี่แหละเอาเป็นว่า อปโท
หมอปลาบอกเอางี้ เดี๋ยวพาไปอยู่บ้านหมอปลาสักพักกันแล้วกัน
ที่เพชรบุรี เดี๋ยวก็หาย
เขากินน้ำกระท่อมไหม หนูว่าเขากิน แต่เขาเลิกแล้ว ค่ะ กินค่ะ เลิก
แต่เขามาเคี้ยวแทน ใช่ค่ะมาเคี้ยวแทน
นี่ไง คือหมอพอสำรวจที่บ้านหนูปั๊บหมอเจอของแรงเลย
นี่ไงคือต้น คือต้นนี้เมื่อกี้หนูเห็นใช่ไหมว่าหมอฟ้อง
เอาเนี่ยช้อนมั่งไอ้ที่ขีบขีบน้ำแข็งมั่ง
มาเป็นมีดหมอเพราะเขาไม่เห็นไงว่ามันคืออะไร
มันก็เกิดภาพหล่อแล้วหูแว่วแล้วก็จะจินตนาการ
ง่ายเลยเขากลัวเรื่องกรรม
พอกลัวเรื่องกรรมปั๊บเขาก็จะนึกถึงว่าเขาเคยไปฆ่าอะไรไปบ้าง
สิ่งที่ที่เขาสำนึกได้เขาก็แสดงอยู่ในอยู่ในตัวเขาไง
ก็พอไปหาหมอแต่ละที่มันก็เข้าทางหมอพวกนี้เขาหลอกเอาตังค์
หนูตาสว่างแล้วก็จะไม่ไปหาหมอเพิ่มแล้วค่ะ

ได้ค่ะหนูยินดีเลยให้หายแล้วก็อย่าเที่ยวไปหาใครอย่าไปลองกินเลยมันอันตราย

แล้วแล้วหลังจากนี้เราจะฟันต้นนี้ทิ้งเลยไหมคะ?
น่าจะฟันนั่นแหละ ถ้าเป็นตัวต้นเหตุนะคะ
นี่ฮะหมอปลาพาเดินมาดู

คุณพ่อน่าจะป่วยเป็นโรคกระท่อม
ไม่ใช่วิญญาณลิงหรอก ผีใบท่อม
ดูสิแล้วที่หลังบ้านก็ที่เยอะด้วย

แล้วตินี่ยิ้มเลยนะตอนหมอปลาหันมาคุยด้วย
เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูตอนที่หมอปลาเขาหันมาคุยกับติตอนที่ที่ยืนอยู่อะ อ่า เออเออ
นี่จังหวะตอนก่อนเปิดเสียงเมื่อกี้
ใช่ไหมเขาก็ไปไปโกยโกยขึ้นมา
ทีแรกก็ใส่มงใส่แมสนะตินะ
พอมาถึงหลังบ้านเห็นต้นกระท่อมนี้ถอดแมสเลย

ยังไงไหมเนี่ยเราจะไปสู่ทุกทางก็ไม่ได้เหมือนกันนะพี่ติเนาะ
คือเดี๋ยวหมอปลาเนี่ยจะพาไปที่บ้าน

คงจะมีวิธีการในการที่จะทำให้แกเลิกเคี้ยว

ยังไงก็พาไปหาหมอโรงพยาบาลอีกรอบ

หมอเขาจะได้รู้แล้วก็จะได้วินิจฉัยถูกแล้วก็รักษาถูก